คุณผู้ชมฮะไปดูผลกระทบในต่างจังหวัดกันบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกภาคล่ะได้รับผลกระทบ

หนำลงมาอย่างหนักเลยสำหรับพายุฝนฟ้าขนอง
ไปดูที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะคะ
เมืองพัทยารวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง
มีฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลาสองชั่วโมงเลยนะคะ
ทำให้ถนนสายหลักโดยเฉพาะถนนสายชายหาดพัทยา
ชายหาดจอมเทียนถนนพัทยาสายสามถนนสุขุมวิท

เกิดปัญหาน้ำท่วมขังแบบนี้แหละค่ะ
นี่แน่ใจว่าถนนนะฮะไม่ใช่คลองนะ
แน่นอนสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเลยนะคุณ
ทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก
การจราจรติดขัดเป็นทางยาว
แล้วก็กระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวล่ะค่ะ
ขณะที่นักกีฬาทีมชาติสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ริมชายหาดจอมเทียน
ก็เร่งออกมานะคะ

แล้วก็เรือใบมาแล่นบนผิวถนน
เพื่อที่จะขนย้ายของออกจากพื้นที่
เป็นการป้องกันความเสียหายจากมวลน้ำที่ไหลบ่าลงมาอย่างรุนแรงนะคะ

ปกติต้องไปแล่นเรือใบที่ทะเลใช่ไหม
คราวนี้ขึ้นมาบนบกที่มันมีน้ำเอ่อล้นแบบนี้นะคะ
เราขึ้นไปทางภาคเหนือไปที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับ
พายุฤดูร้อนในหลายอำเภอ
อำเภอเมืองอำเภอสูงเม่นอำเภอเด่นชัยและอำเภอร้องกวาง
ก็นี่แหละฮะสภาพที่เห็นหลังพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะครับ
ก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายสิบหลังคาเรือน
ขณะที่บ้านไม้สักของนางปันศรีตะวันเกิดพังยุบลงมาทั้งหลัง

ปันไม่ได้นอนอยู่ที่บ้านหลังนี้
แต่ไปนอนเฝ้าบ้านให้ลูกชาย
โดยความเสียหายทั้งหมดอยู่ระหว่างการประเมิน

จากแพร่นะคะไปดูกันที่จังหวัดตากกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มที่ตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะคะ
พายุฝนก็พัดหลังคาบ้านเรือนพังเสียหายหลายหลังเลยนะคะ
ต้นไม้ล้มหลายต้นส่วนเสาไฟฟ้าริมทางก็ล้มเจ็ดต้น
ปิดขวางถนนรถก็เลยไม่สามารถสัญจรไปมาได้แบบนี้เลยนะคะ
ก็ทำให้ไฟฟ้าดับหลายหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเร่งเข้าแก้ไขนะคะ
แล้วก็ยังมีอุบัติเหตุหลายจุดบนถนนสายตากแม่สอด
รวมทั้งมีรถเทรลเลอร์พลิกคว่ำมีคนบาดเจ็บ
แล้วก็ทำให้รถเนี่ยติดยาวหลายกิโลเมตรเลยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมเราไปดูต่อที่เทศบาลเมืองปางมะค่าตำบลปางมะค่า
อำเภอขานุวรรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มีลมพายุฝนกระหน่ำนานเกือบสองชั่วโมงค่ะ
ส่งผลให้บ้านเรือนราษดรในเขตเทศบาลเมืองปางมะค่า
ได้รับความเสียหายกว่าห้าสิบสองหลังคาเรือน
นี่ก็สภาพพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
โดยมีสามอำเภอค่ะก็คืออำเภอคลองลานปางศิลาทอง

ได้รับความเสียหายประมาณสองร้อยสามสิบหลังคาเรือนแบบนี้
เสาไฟฟ้าทั้งบ้านเรือนก็พังเสียหายกันหมดเลยค่ะ
ครับเช่นเดียวกับหลายพื้นที่ของจังหวัดชัยนาธนะครับ
ก็ได้รับผลกระทบจากพายุหมุนพัดถล่มบ้านเรือน
โรงเรือนเก็บผลผลิตต่างทางการเกษตรของประชาชน
ได้รับความเสียหายจำนวน สอง อำเภอ ยี่สิบสาม หมู่บ้าน
ประชาชน หนึ่งร้อยสาม หลังคาเรือนได้รับผลกระทบนะครับ
หนึ่งในบ้านที่เสียหายคือบ้านของคุณนบรงภูลพ่วง
ซึ่งถูกพายุพัดหลังคาหายไปหมดเลยดูสิ

นะครับเสียหายหมดเลยปลิวไปตกนู่นในทุ่งเลยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูต่อนะ คะนี่คือสภาพความเสียหายในสวนทุเรียนหมู่หกครับ
บ้านคลองทราย แล้วก็พื้นที่หมู่ เจ็ด ที่บ้านหนองคล้าอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ครับ
หนึ่งในเจ้าของสวนทุเรียนที่เสียหายเนี่ยคือนายประยูนนิสจรัสบอกว่า
ทุเรียนที่หักโค้นส่วนใหญ่เนี่ยนะก็อายุประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีเป็นพันธุ์พื้นบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นชะนีหมอนทองและประเมินความเสียหายไม่ต่ำกว่าหกตัน
คิดเป็นเงินก็ประมาณสักหกแสนบาท
แล้วก็นอกจากนี้นะคะในพื้นที่ยังได้รับผลกระทบ
คือมีต้นไม้ล้มขวางถนนแล้วก็ไฟฟ้าดับด้วยนะคะ

นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
พร้อมนายกเหล่ากาชาติน้องคายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ออกตรวจเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
ราศดรที่ได้รับผลกระทบจากพายุลมแรงนะคะ
ซึ่งก็ได้แก่อำเภอศรีเชียงใหม่นะคะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
นอกจากนี้ผู้ว่ายังสั่งการให้เร่งให้ความช่วยเหลือโดยด่วน
แล้วก็หวั่นเหมือนกันว่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่อีก
จะสร้างความเสียหายความเดือดร้อนให้กับประชาชนเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
เพราะว่าล่าสุดก็มีบ้านเรือนประชาชนถูกพายุพัดพังเสียหาย
เกือบห้าร้อยหลังคาเรือนเลยนะคะ